สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่น

ซึ่งกระผมเองได้ขอปรับลด
งบประมาณส่วนนี้ในหมวดของค่าที่ดิน

แผนงานการเรียนการสอนนะครับลง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนิดเดียวครับ
จริงๆไม่อยากจะลดเลยด้วยซ้ำ นะครับคิดเป็นตัวเงินก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้าน เจ็ดแสนสองหมื่นสี่ร้อยสามบาท สี่สิบห้าสตางค์
ท่านประธานครับ ปัญหาเรื่องการศึกษา
หลายท่านได้พูดถึงนะครับแล้วเราก็รับทราบกันดี
โดยเฉพาะปัญหาในปัจจุบันก็คือเรื่องการเรียนออนไลน์
วันนี้มีข่าวครับอย่างที่ท่านอาจารย์สุรวาทนะครับขออภัยที่เอ่ยนามนะครับ
เด็กจะไม่ได้เรียนออนไลน์นะครับเพราะว่าคุณแม่เอาโทรศัพท์มือถือ
สมาร์ทโฟนเนี่ยครับไปจำนำ
เหตุการณ์เหล่านี้ครับจะเกิดซ้ำซากจะเกิดให้เราเห็น อยู่ตลอดเวลา
จนกว่าวิกฤตโควิดนี้จะหมดไป ซึ่งไม่รู้จะหมดไปวันไหนครับท่านประธาน
กระทรวงศึกษาธิการ ได้ตัด ลดงบได้ลดงบประมาณนะครับลง
ซึ่งผมเห็นด้วยกับทางกรรมธิการ ที่ได้ปรับลดงบส่วนนี้ลง
ซึ่งเป็นงบที่ไม่จำเป็นในภาวะวิกฤตเช่นนี้นะครับ
เช่นงบครุพันธ์สถานที่ การสร้างอาคารนะครับ
ก่อนหน้านี้ท่านครูมานิดสังพุ่มขออภัยที่ที่เอ่ยนามนะครับ
ได้พูดถึงคำสั่งคสชที่ สิบเก้าทับหกสิบ
คำสั่งนี้ครับ ทำให้ มีการตั้งศึกษาธิการจังหวัด
แล้วขณะนี้ครับไม่ได้มีแค่ศึกษาธิการจังหวัด
มีศึกษาธิการภาคด้วย
ผมเห็นด้วยนะครับกับท่านกรรมาธิการที่ได้ปรับลดงบ
แต่ยังไม่พอครับอยากให้ปรับลดงบในส่วนของอาคาร
ในส่วนนี้ลงด้วยนะครับอาคารของศึกษาธิการจังหวัดศึกษาธิการภาค

นอกจากที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้วนะครับ
ยังมีอีกเหตุผลเรื่องครู
ปัญหาเรื่องการศึกษาเนี่ย เราจะทราบเรื่องผลสัมฤทธิ์ของเด็ก
มาโดยตลอดว่าวิทย์คณิตเนี่ยประเทศไทยเรายังตกต่ำ
การที่กระทรวงศึกษานะครับได้ ยกเลิกสัญญาจ้างของครู

มองนะครับเกือบ สองพัน คนจะส่งผล ต่อโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศ
ครูในต่างจังหวัดโรงเรียนในต่างจังหวัดจะต้องรับผลกรรมตรงนี้

จึงอยาก ขอให้ ทางกรรมาธิการนะครับได้พิจารณา
พิจารณาเพื่อนำเงินที่ปรับลดไปเนี่ย
เอาไป จัดจ้างครูนะครับ
ไปจัดจ้างครูวิทย์คณิต ให้พอเพียง

ถึงแม้ว่ากระทรวงศึกษาจะมีนโยบายล่าสุดเนี่ยก็คือการปรับเกณฑ์
ปรับเกณฑ์ต่อเด็กต่อครูต่อชั้นเรียนนะครับ
ให้เหมาะสมขึ้นแต่ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่ายังติดกรอบของคอปรอยู่
การที่ครูอัตราจ้างเนี่ย การใช้ครูอัตราจ้างจึงเป็นทางแก้ในขณะนี้นะครับ
เป็นทางแก้ในขณะนี้การนำเงินส่วนนี้จากข้าราชการประจำ
ที่เต็มแล้วเนี่ยไม่สามารถเพิ่มข้าราชการประจำได้
เอาไปจ้างครูอัตราจ้างมา จะเป็นผลประโยชน์ทั้งสองทางนะครับ
หนึ่งก็คือเพื่อรักษาคุณภาพทางการศึกษาไว้
สอง ก็คือ จะเป็นการจ้างครูด้วย
นอกจากครูแล้วรวมไปถึงภารโรงด้วยนะครับ
ทุกวันนี้หลายโรงเรียนในชนบท
คุณครูผอต้องออกมาถางย่าตัดย่าเอง
ไม่ได้มีแค่ภารกิจในการสอนเท่านั้นนะครับ
ยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับมีการเรียนการสอนออนไลน์
สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ
จึงอยากให้นำส่วนที่ปรับลดนี้
ไปพัฒนาโครงสร้างเครือข่ายอินเตอร์เน็ต

นอกจากนี้ยังต้องจัดหาอุปกรณ์ครุภัณฑ์นะครับ
เพื่อให้พัฒนาส่งเสริมการเรียนออนไลน์อีกด้วยนะครับ
อันนี้เพื่อเป็นการแก้ปัญหา ระยะสั้นนะครับ

ตัดงบประมาณกระทรวงศึกษาลง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่ร้อยสามบาทสี่สิบห้าสตางค์
หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ต่อไปคุณกจิตชัยนิคมครับ